คลิปนี้ใครเห็นก็ต้องรู้สึกสลดใจ
ทำไมทำกับเด็กแบบนี้นี่เป็นพาดหัวอยู่ด้านหลังเลยนะ
ใช่นี่แหละค่ะทำประชดผัวทิ้งลูกหิ้วลูกหกเดือนทิ้งนอกบ้าน
หิ้วอะหิ้วจริงหิ้วขึ้นมาแบบนี้เลยคือดึงขึ้นมาด้วยเสื้อนะคะ
แล้วภาพแบบนี้พอในโซเชียลเขาเห็นปุ๊บเขาก็แชร์กันไปเยอะแยะมากมาย
กระแสวิพากษ์วิจารณ์ประชดแบบนี้เหรอ มึงไม่สนใจกู กูไม่ได้ว่าแต่ลูก
มึงต้องสนใจ นี่นะ ถ้าพ่อแม่มันไม่รักดีอยู่แบบนี้นะ คุณผู้ชมฮะต้องปล่อยคลิปตั้งแต่แรกเลยนี่ถ้าจะปล่อยปล่อยยาวแบบนี้เลยไหนฟังหน่อยฮะ

เสื้อของเด็กแล้วคุณดูเสื้อเนี่ย

ลักษณะเหมือนแบบโอ้โหผูกคอเด็ก

แล้วก็เอาไปทิ้งหน้าบ้านเนี่ย
แล้วเด็กก็ร้องไห้ลั่นเลยนะคะพอเธอวางลูก
ลงไปแล้วเด็กอายุเพียงแค่หกเดือนเท่านั้นเนี่ยคือยังเล็กมากมากเนี่ยภาพเนี้ยแล้วคนใช้ เฟซบุ๊ก นะคะ
คือมีการแชร์คลิปนี้โอ้โหระบุข้อความไว้แบบนี้ว่าช่วยบอกหรืออธิบายหน่อยว่านี่คือคนเป็นแม่
หรือเปล่าผัวไม่สนใจก็เรียกร้องความสนใจด้วยการทำร้ายลูก
เขาวงเล็บว่าหลานของคนโพสต์นะคะและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกมีใครแนะนำได้ไหมว่าควรทำยังไง
มันเกินไปแล้วผู้สื่อข่าวในพื้นที่ก็เลยรายงานมาแบบนี้นะคะ
ก็ไปตรวจสอบบอกว่าคนเป็นแม่เนี่ยอายุน่าจะไม่เกินยี่สิบปีนะคะส่วนน้องอย่างที่บอกว่าอายุหกเดือนเท่านั้น
สาเหตุก็ตามโพสต์เลยบอกว่าทำด้วยการประชดสามีตัวเองนั่นแหละ ที่เกิดเหตุอยู่แถวแหลมโพนะคะ
บ้านควนที่ตำบลคูเต่าค่ะหาดใหญ่สงขลานั่นแหละค่ะ ใช่ฮะ
ทีนี้เรื่องนี้มันแชร์ออกไปในโลกโซเชียลเยอะเลยคนในโลกโซเชียลมีคำถามเยอะเลย
แม่ถึงทำแบบนี้แม่มีเหตุผลอะไรจะประชดสามีทำไมถึงต้องทำกับลูกทำกับเด็กนะครับ
แล้วก็อยากให้เอาผิดผู้เป็นแม่หน่อย อันนี้เป็นประเด็นที่นักข่าวของเราก็ต้องตามทางตำรวจนะฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือเป็นเจ้าหน้าที่นะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
และจะได้ไปหาแนวทางการช่วยเหลือเด็กน้อยคนนี้เพราะหลายคนเป็นห่วงก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไป
ทีนี้คือก่อนหน้าเนี่ยนะคะมีการคุยโทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่ด้วย
แม่เด็กบอกกับเจ้าหน้าที่สัญญากับแฟนด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะไม่ ทำร้าย ลูกอีกที่บ้านหนูมีลูก

หนูมีเรื่องหลายเรื่อง ที่ว่าหนูตีลูกหนูแล้วก็คือหนูมีหนูมีเรื่องหลายเรื่องแล้วก็คือหนูก็ผิดไปแล้วหนูก็บอกกับแฟนแล้วว่าหนูจะปรับตัวกลับใจใหม่ แล้วก็จะไม่จะไม่ทำลูกค่ะ จะหยุดทำลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คลิปวิดีโอนั้นมัน มันนาน แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยว เราอ่า อ่า เนี่ยฮะฝ่ายผู้เป็นแม่เนี่ยก็พูดกับตำรวจทางโทรศัพท์บอกว่า
มันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นนานแล้วค่ะแล้วก็เคลียร์กันแล้ว
สัญญากับสามีแล้วแล้วก็ถ้าได้ยินเสียงของเธอที่พูดนะ
แล้วปลายสายจะมีเสียงของเด็กร้องอยู่แสดง ว่าเธอยังดูแลลูกอยู่นะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เป็นคลิปเนี่ย
คือพี่สามีเนี่ยเอาไปลงโซเชียลแต่มันเกิดเป็นเหตุการณ์ที่เก่าแล้วนะฮะ
แล้วก็เธอก็รับปากกับทางตำรวจที่คุยโทรศัพท์ด้วยบอกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเข้าไปพบพนักงานสอบสวนพรุ่งนี้นั่นหมายถึงวันนี้
ใช่ค่ะแล้วล่าสุดนะคะเช้าวันนี้เนี่ย
ทั้งตัวพ่อและแม่ของน้องวัยหกเดือนคนนี้ก็ไปเจอกับตำรวจแล้วจริงๆแหละค่ะ
แม่เด็กก็ยืนยันนะแล้วก็บอกอย่างที่คุณบุ๊กบอกเลยบอกว่าคือคลิปนั้นน่ะที่มีคนแชร์กันเยอะแยะ
มันเกิดขึ้นเมื่อสองสัปดาห์ก่อนยืนยันว่าไม่ได้กระทำรุนแรง
แต่ที่ทำไปเพราะว่าตัวเองเครียดต้องดูแลลูกคนเดียวส่วนพ่อของเด็กก็ยอมรับเลยว่าภรรยาเนี่ยเลี้ยงลูกคนเดียวจริงๆ
เดี๋ยวจะต้องมาหารือกันว่าจะทำยังไงลองฟังเสียงทั้งคู่นะคะ
แต่ว่าคือน้องอยากให้พ่อของลูกอะมารับผิดชอบบ้างไม่ใช่ให้หนูรับผิดชอบอยู่คนเดียว ใช่เพราะว่าเวลาหนูไม่
บายเวลาหนู มีทุกอย่างเลยหนูก็เครียดเหมือนเหมือนกันแต่ว่าที่ที่หนูทำลูกหนูคือไม่ได้หนูไม่ได้โยนตามในคลิปค่ะหนูแค่ถือมาแล้วก็หนูวางเฉยๆค่ะลูกก็ไม่มีแผลอะไรเลย ตอนนี้ผม
ผมก็มาดูแลไม่ได้ผมบอกเลยว่า

ตอนนี้ผมก็มาดูแลไม่ได้ผมบอกเลยว่ามันอยู่คนละทีผมก็ทำไม่ได้จึงก็ตอนนี้ไม่ได้ดูแลอยู่ตรงนี้

คือว่าต้องรอ มาคุยกันก่อนนะครับต้องรอมาปรับความเข้าใจ ทางสองฝ่ายนะครับ จะเอายังไงต่อ อืม เนี่ย อืม
ทั้งพ่อและแม่ก็สัญญาว่าจะปรับปรุงตัวนะ
ผู้เป็นแม่ของเด็กก็บอกว่าอยากให้สามีพ่อเด็กช่วยดูแลหน่อยเพราะฉันก็เหนื่อยนะฮะ
ส่วนผู้เป็นพ่อหรือว่าเป็นสามีของเธอก็สัญญานะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะช่วยเมียในการเลี้ยงลูก
ให้ตกลงกันดีนะว่าจะดูแลกันยังไงนะครับ
จริงคนเป็นแม่เนี่ยบางทีมันก็เป็นเรื่องของการดูแลเรื่องจิตใจด้วยนะ
คือยังไงก็ตามอย่าไปลงกับเด็กเด็กไม่รู้เรื่องอะไรนะฮะ
คุณผู้ชมฮะก็เป็นเหตุที่สะเทือนใจเหมือนกันนะครับ